คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะอัปเดตหัวใจกันบ้าง
กับนักแสดงอารมณ์ดีคนนี้นะคะคุณแจ๊คแฟนฉันค่ะ
อย่างที่ทราบนะคะก่อนหน้านี้เพียงไม่กี่วัน

ลดความสัมพันธ์กับแฟนสาวของเขาน้องหญิงนะคะ

พี่เลยเลิกกันแต่ก็ไม่วายโดนเมาส์ค่ะ
ถูกเนื้อต้องตัวสาวเจ้าชู้นะสิ

บอกว่าเอาจริงพี่ผมเข้าใจนะ
คนมองว่าผมเจ้าชู้แต่เรื่องเจ้าชู้ไม่มีจริงค่ะ

เห็นนางเป็นคนตลกเวลาทำงานนางจริงจังไง
ก็คือพักผ่อนน้อยเครียดบางทีก็พูดไม่น่ารักเนี่ยแหละค่ะ
ก็เลยคุยกันทั้งสองฝ่ายว่าเอออะไหนก็ไหนก็
ขอถอยห่างละกันขอเลิกกันทั้งคู่เนี่ยคุณผู้ชม
ส่วนที่มีคนคอมเมนต์เข้ามาด่าเนี่ยค่ะใช้คำนี้เลยนะ
เขามาด่าแจ๊คว่าเลิกกันเพราะอยากโปรโมทเพลงใหม่หรือเปล่า
ชื่อเพลงว่าไม่ไหวไม่ต้องฝืนค่ะ
แจงว่าจริงแล้วนะคะก็เลิกกันตั้งแต่วันที่สิบแปดเมษายนเนี่ยค่ะ
แล้วแจ๊คก็ให้คนแต่งเพลงนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน
คือแจ๊คเนี่ยส่วนตัวแล้วเป็นคนชอบแบบความเศร้าอยู่แล้ว
นางเป็นคนชอบแบบคือพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ

ใจก็อยากให้เพลงดังแต่ก็ไม่อยากจะเลิกกับแฟนนะคะ
ไปฟังเสียงแจ็คแฟนฉันพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ ไม่มีเรื่องเกี่ยวกับไม่มีเรื่องเกี่ยวกับความเจ้าชู้หรืออะไรฮะมันเป็นเรื่องของอ่าส่วนตัวในเรื่องของแบบการแบบพยายามปรับกันแล้วอะไรเงี้ยผมเป็นคนพูดจาแบบอาจจะไม่น่ารักด้วยแบบบางทีแบบทำงานมาเหนื่อยๆอะไรเงี้ยครับมนุษย์คนเรา
มันอยู่ด้วยกันแรก ๆ ก็ดีหมด แต่แบบว่าพอนานไปอะไรเงี้ยมันก็อาจจะแบบเฮ้ยไม่เข้ากันแบบเราเศร้าเราก็จะบอกกับกับกับคนที่เขาตามเรา มีคนพิมพ์กันเยอะเลยครับ มีผมแบบว่า มึงเอาอีกแล้วนะอะไรเงี้ย
เลิกกับใครมึงปล่อยเพลงเดือดร้อนคนในวงการอย่างเงี้ย

ที่แบบว่าอาจจะทำให้แบบเข้าใจผิด
คือนางตอบแบบเข้าใจเนี่ยคุณผู้ชมนะคะ

เป็นงานเปิดตัวภาพยนตร์หนังเด็กคุณผู้ชม

เขาร้องเพลงของแจ๊คไม่ไหวไม่ต้องฝืนเออ
คุณดูดิรูป ร่างแบบว่าทรงเขาเป็นผู้ใหญ่เขา แบบแสดงเก่ง ค่ะ ใช่ คือแจ็คเล่นเรื่องนี้ด้วยเล่นเป็นน้าแล้วก็คือปลอบใจคือแจ็คแฟนฉันไงเออคุณผู้ชมงานนี้ทำเอาแจ็คแฟนฉันถึงกับเขินค่ะเก็บอาการไม่อยู่เลย แล้วก็ฝากเนาะด้วยนะคะน้องพระเอกชื่อน้อง อ่า
ลัวเขาเล่นละครเวทีมาก่อนนะแล้วน้องร้องเพลงเก่งเล่นละครเก่งเล่นหนังเก่งด้วยนะคะ
ก็ถือว่าเป็นโมเมนต์น่ารักนะคะ
แจ๊คโสดไม่เป็นไรหรอกนางทำงานเก่ง

นั่งฟังเด็กร้องเพลงให้ตัวเอง

เออเห็นไหมตบมือให้ด้วย